มครับ คือผู้ชายคนนี้ เขาเห็นเขาเห็นพนักงานกวาดของกทมคนนี้มา
กวาดทุกวันกวาดทุกวันกวาดชอบ แอบชอบแอบ

เข้าไปกอดเขาจากด้านหลัง

นี่ครับพนักงานกวาดผู้หญิงไปแล้วโอ้โหวิ่งหนีก่อนเลยครับแล้วเสียงร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไปวิ่งไปตั้งหลักที่ปั๊มน้ำมันขณะที่ผู้ก่อเหตุนะฮะ
เดินตามครับเดินตามเดินตามไปเรื่อยๆที่เห็นแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นตีห้านะเห็นไหม ฟ้ายังไม่สว่างเท่าไหร่ตีห้าเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดริมถนนเทพรักษ์แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครจับภาพพนักงานกวาดนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะส่งเสียงร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดวิ่งหนีผู้ชายคนนี้นะครับจากนั้นไม่นานรูปผู้ชายรูปร่างท้วมๆ ไม่
วมเสื้อนะครับก็วิ่งตามไปกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามไป แต่ พนักงานกวาดหญิงเนี่ยนะเดินไปหยุดที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าตรงนั้นคนเยอะแล้ว ทำให้ผู้ชายคนนั้นก็หยุดไม่กล้าทำอะไร หลังเกิดเหตุตำรวจสนบางเขนครับรีบไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าวพบผู้หญิงอายุสามสิบปีเป็นพนักงานกวาดของอืมน่า กลัวครับ กทมเธอตกใจนะฮะเล่าไปเสียงสั่นไปบอกถูกนี่พี่คนนี้ถูกผู้ชาย

ใช้คัตเตอร์แล้วเขาบอกด้วยนะว่าใช้ด้านไม่มีคมจี้ไปที่คอ แต่เมื่อผู้เสียหายหันมาเอ้าเป็นพนักงานกวาดเหรอเอ้ารู้จักกันนี่ก็เลยผละออกเขาว่างั้นแต่ผู้เสียหายตกใจวิ่งหนีฮะ ส่วนคลิปที่เห็นเขาว่าเขาวิ่งตามไปคลิปนี้คลิปนี้นะครับเจตนาคือต้องการไปขอโทษและอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้ แต่ผู้หญิงไม่ฟังแล้วผู้หญิงไม่ฟังแล้วนะครับเขาก็เลยเดินกลับเดินกลับมาปั๊บ มาเห็นรองเท้าเห็นไม้กวาดของผู้เสียหาย
ตกอยู่นะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์เอาของเหล่านี้จะไปคืนให้ที่ปั๊มอันนี้เขาอ้างนะเอาคุณผู้ชมลองฟังเขาอีกทีหนึ่ง เราไม่ได้กอดเขาใช่ไหม เออ ไม่ได้กอดพี่คือจับแบบจับเนี้ย แค่ แต่ว่าอยู่
เขาหันหลังผมก็จับล็อกแล้วว่ามืออีกอันหนึ่งอะอีกข้างหนึ่งอะมือข้างซ้ายจับคัตเตอร์อยู่แต่ว่ายังไม่ได้เอาคมออก คือคมอยู่ข้างใน อืมอืม อืมตอนนั้นคือตอนนั้นคือมีแค่เรากับเขาสองคน ใช่
พยายามวิ่งตามเพื่อไปขอโทษอธิบายให้ฟังว่าผมเข้าใจผิดทีนี้เขาไม่ฟังแล้วเขาก็วิ่งไปถึงอ่าถึงอ่าก่อนถึงปั๊มเชล ผมก็วิ่งตามไปเขาบอกแล้วผมบอกว่าอ่าพี่พี่หยุดก่อนพี่เพิ่งแจ้งความพี่ฟังผมก่อน
กลับบ้านกลับไปกลับไปเลยผมก็กลับมา
ถามดอมดีกว่าดอมเป็นผู้ชาย

แล้วแล้วเห็นว่าไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มนี้

ดอมจะกล้าถือคัตเตอร์ไปล็อกคอเขา
ถามแบบบ้าน เราจะอยู่ให้ห่างไว้เลย
หรือโทรแจ้งตำรวจหรือส่งเสียงอะไรจะดีกว่าป่ะ
นะครับแต่พี่เขาบอกว่าเขาทำแบบนั้นอ้าวไม่เป็นไรก็เราต้องฟังเขาบ้าง
ผู้เสียหายเป็นพนักงานกวาดเนี่ยนะเธอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดครับ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่แค่จับบาดแต่กอดเธอแน่นเลย
อดเธอแน่เลยเคราะห์ดีที่เธอหนีรอดมาได้
ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเธอบอกเธอไม่พูดแล้วเดี๋ยวให้หัวหน้าพูดหัวหน้าเธอนะ
ผู้เสียหายยังบอกอีกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยมีความพยายาม
พยายามอะไรอะมีความพยายามจากญาติของผู้ก่อเหตุจะขอเคลียร์
ขอเคลียร์ อ๋อ ยอมความได้ไหม อ่านะครับ
แต่เธอมองว่าต้องดำเนินคดีเพราะอาชีพของเธอเธอออกทำงานแต่เช้ามืด
เกิดเหตุอีกจะทำไงนี่เหตุผลของเธอ
ทีมข่าวไปตรวจสอบที่ร้านน้ำที่เกิดเหตุครับ
คือร้านของผู้ชายคนนี้เขาขายน้ำดื่มเป็นแพ็คอะ
น้ำดื่มเป็นแพ็คแบบนี้นะฮะไปเจอเมียของพาสกรผู้ก่อเหตุครับ
เมียเสียใจร้องไห้เนี่ยให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปนะครับ
บอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ที่ผ่านมาสามีอยู่กับฉันมา
ไม่เคยมีพฤติกรรมชู้สาวเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน
ไม่น่าจะก่อเรื่องแบบนี้หรอกส่วนผู้เสียหายเนี่ย
พยายามขอเจรจาแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมนะครับ
ทั้งที่รู้จักกันดีพี่ชายของเธอเธอบอกนะ
พี่ชายของเนี่ยของเมียพาสกรเนี่ยยังเคยให้ยืมตังค์เลย
ให้พนักงานกวาดยืมตังค์เลยนะครับ
ตอนนี้แม่พาสกรหัวหน้าครอบครัวโดนจับไปเธอกับลูกเดือดร้อนครับ
แล้วเรื่องคดีอะ ตำรวจแจ้งข้อหาพาสกรแล้วครับ
กระทำอนาจารย์แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะส่งตัวไปที่ศาลแขวงดอนเมือง
เพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ ครับเนี่ยดูความเห็นของแฟนข่าวนะ
เขาบอก พี่คนนั้นที่กวาดถนนอะ เป็นไง
เขาต้องกวาดทุกวันมาเวลาเดิมทุกวัน
ฉะนั้นใครเห็นก็ต้องจำได้ว่าอ๋อคนนี้มากวาดถนนไม่ใช่โจรไม่ใช่คนร้ายอะไร
อื ม นี่นี่นี่คุณ เอาคัตเตอร์ไปจี้คอเขาอะ
คุณ สายน้ำบอกโกหกทั้งเพ เออ นี่แหละเออ เนี่ยคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะเลย
ครับนะครับเนี่ยคุยข่าวกันแบบกันแบบนี้ครับ

ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน อืม ใช่
แต่เราก็นำเสนอให้ดูนะว่าหนุ่มร้านน้ำเขาเขาพูดยังไง